เคยบอกแล้วนะคะว่าเวลาจะไปคุยไปเคลียร์ใจไปง้อไปอะไรเนี่ย

นี่นะคะวัยรุ่นสมุทรปราการค่ะ
นัดเคลียร์ใจกันปมเรื่องของผู้หญิงนะครับ
สุดท้ายเอาปืนรัวยิงกันไป

เยาวชนอายุสิบสี่ค่ะตายเลยนะคะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุ
ซอยวัดแหลมฟ้าผ่าวัยรุ่นกลุ่มผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คัน
ซึ่งคันหลังเนี่ยคนที่นั่งซ้อนท้ายคือคนตายนะคะ
กล้องวงจรปิดอีกมุมเป็นแยกสารแดงค่ะช่วงเลี้ยวมาทางวัดคู่สร้าง
ก็จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คน
ขี่ซ้อนท้ายกันมาสองคันเหมือนหนีอะไรสักอย่างมาค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานนะคะจะเห็นกลุ่มผู้ตายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายสี่คันตามมา
นี่นี่กลุ่มคนตายนะกลุ่มเมื่อกี้สองคันนั่นคือคนก่อเหตุ
หลังจากนั้นจอดปุ๊บ ในมือเหมือนถือมีดดายาคุณเห็นไหม
นั่นน่ะยกเนี่ยเงื้อแล้วเงื้ออีกเนี่ยดูสิดูสิ ดูดู ดูเงื้อกันเข้าไปแบบนั้นเลย ครับ
แล้วสักพักนี่วิ่งไปแล้วค่ะ สักพักกลุ่มนี้ก็ย้อนกลับมาที่เดิม
ที่กลุ่มผู้ตายวิ่งย้อนกลับมาเหมือนหนีอะไรกลับมาแทนค่ะ
ตอนแรกไปไล่เขาสักพักนี่ เดี๋ยววิ่งหนีกลับมากันหมดเลยนะคะ
คนแรกเนี่ยวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์แล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะวิ่งกรูตามกันมา
เราได้กล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายมานะคะเป็นภาพที่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่จะเห็นมีแสงไฟวาบวาบอยู่
เขาบอกว่า เป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายอยู่หน้าโรงงาน
แล้วก็จะเห็นเงาวัยรุ่นชายสองคนแบกร่างผู้ตายออกมาค่ะ
นิดนึง นี่ เป็นแสงไฟจากน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นมีคนเดินวิ่งวิ่งนั่นนะคะ
เงาใกล้เลขเจ็ดใช่ไหมฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ก็รับแจ้งเหตุมีเยาวชนชายอายุสิบสี่ สองคน

พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ไปถึงตำรวจลงพื้นที่ไปเนี่ย

ด้ามยาวอีกหนึ่งเล่มด้วยนะคะตรงจุดเกิดเหตุ
ส่วนคนเจ็บเยาวชนชายอายุสิบสี่ปี

ฝังในเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

อายุยังไม่เกินสิบห้ากันสักคนเดียว

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุไปกันเจ็ดคน
ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นอยู่แถวซอยวัดแหลมฟ้าผ่า

เพราะเอิญเลี้ยวเข้าทางวัดคู่สร้าง
เจอคู่อริเก่าสี่คนที่มีปัญหาทะเลาะกันก่อนหน้านี้

เห็นพวกเขาเนี่ยก็ยิงปืนเปิดก่อนเลยสองนัด

ขี่ตามกลับจะเอามีดไปเอาคืนกับปืน

ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนี่ไง ผมก็รู้จักบางคนครับ
แต่สามคนไม่รู้จักรู้จักคนหนึ่งครับ

เคยครับแต่มันเรื่องมันจบนานแล้วนะครับ

เมื่อก่อนเรื่องผู้หญิงครับแต่ผมอันนั้นจบแล้วครับ
เราก็เจอกันประจำไม่เคยมีอะไรกัน
พอรอบนี้มาเจอก็นี่เลยครับ

แต่เราก็ยอมรับว่ากลุ่มเราก็มีอาวุธไปเหมือนกัน

นำตัวเยาวชนเพื่อนของผู้ตายมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เป็นคนยิงมามอบตัวกับตำรวจด้วย

ตัวคู่อริเองก็บอกว่ามูลเหตุมันมาจากปัญหาที่เคยท้าทายกันทางโซเชียล
วันเกิดเหตุก็นัดหมายมาเคลียร์กันนั่นแหละ
แต่ว่าคนที่เป็นคู่อริแบบต้นเรื่องจริงไม่ได้มาอยู่ในกลุ่มนี้
ก็ยอมรับว่าผมมีแบล็งกันแล้วก็ยิงใส่กลุ่มคู่อริจริง
แต่ว่าคนที่ยิงลูกซองคือเพื่อนอีกคนนึง
เราเป็นคนยิงคนแรกถูกไหม ยิงไปกี่นัด อ่า แล้วจากนั้น ใช่ครับ นัดหนึ่งครับ ก็เขาก็หนีเขาคงตกใจ ใส่แล้วก็ยิงครับ นัดเดียวนัดเดียวครับแต่ไม่แตก ครับผม อ่า ยิงไปกี่ยิงไปกี่นัดเอ อ่านัดเดียวนะ อ่าแล้วจากนั้น

ไปไง ก็พวกเขาก็วิ่งเข้ามาพร้อมมีดกับปืนแล้วก็ยืนรออยู่ทางหน้าลานดินเลยครับ เกิดจากการท้าอยากรู้ มูลเหตุจริง ๆ เลย
เกิดจากการท้าทายกันถูกไหมทางแชททางแชท ทางเฟซบุ๊คถูกไหม ใช่ครับ

อ๋อผมก็ ไปเครียดด้วยครับเลยต้องโทรบอกแม่
อายุเท่านี้นะคะพกมีดพกปืนขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันเนอะ
ตำรวจคุมตัวไปตรวจค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็กำลังเร่งติดตามตัวเพื่อนอีกคนนึง
ที่ถูกพาดพิงว่าเป็นคนยิงปืนลูกซองอะค่ะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ